เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดตราดนะครับ
ปรากฏว่ามีน้องที่เรียนอยู่ชั้นปห้าเป็นเด็กชายอายุสิบเอ็ดปีนะฮะ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นก็ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด
เพราะว่าไปถูกไฟดูดที่โรงเรียน จนอาการเนี่ยคือสาหัสต้องปั๊มหัวใจเลยนะครับ
ทีแรกทางโรงเรียนเนี่ยนำส่งอนามัยอยู่แถวโรงเรียนก่อนนะครับแล้วก็ไม่ไหวฮะ
ต้องเรียกรถพยาบาลมาส่งโรงพยาบาลตราดนะครับ ปั๊มหัวใจเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
ทีแรกเนี่ยหัวใจเหมือนกับว่าจะหยุดเต้นไปถึงโรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลเขาช่วยจนสามารถที่จะ ปั๊มหัวใจกลับคืนขึ้นมาได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ถือว่าอาการยังสาหัสอยู่นะครับ
เด็กชายอนิวัฒน์มณีเพชรอายุสิบเอ็ดปีนะครับ
เป็นนักเรียนชั้นป ห้า ของโรงเรียนวัดวรุณดิตถารามอยู่ที่ตำบลท่ากลุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราด
คุณพ่อคุณแม่โอ้โหเนี่ยฮะ แม่รู้ข่าวเนี่ยมากับน้อง รีบวิ่งเข้ามาดูลูก
แต่ปรากฏว่าก็ไม่ทันคือเขาก็รีบเอาเข้าห้องฉุกเฉินไปก่อน
นะครับเข้าห้องไอซียูไปปั๊มหัวใจต่อก่อนนะครับเพราะว่าได้รับแจ้งจากทางโรงเรียนนะครับ
แม่บอกว่าทราบเรื่องจากโรงเรียนว่าลูกชายโดนไฟฟ้าช็อตถูกไฟดูด ส่งตัวมารักษาที่อนามัยท่ากลุ่ม
แต่พอไปถึงเนี่ยไม่ทันแล้วที่อนามัยเพราะว่ารถกู้ชีพของโรงพยาบาลมารับลูกไปที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
แม่กับพ่อก็เลยรีบขับรถตามมาที่โรงพยาบาล คือเห็นสภาพลูกชายแล้วแม่บอกสงสารมากนะ
ครูบอกว่าช่วงเกิดเหตุลูกชายถอดรองเท้าวิ่งเล่นกับเพื่อนแถวทางเชื่อมของโรงเรียนที่เป็นทางกำลังก่อสร้าง
แล้วลูกไปจับเสาเหล็ก จนถูกไฟช็อตแล้วก็ล้มลง มีเพื่อนเพื่อนลูกเข้าไปช่วยก็ถูกไฟช็อตเหมือนกัน
แต่ว่าเพื่อนก็ไม่รู้ว่าบาดเจ็บขนาดไหนแต่ว่าไม่ได้เจ็บหนักมาก เนี่ยฮะ ส่วนลูกตัวเองนี่สาหัสเลย
ก็อยากให้โรงเรียนเนี่ยเข้ามารับผิดชอบเรื่องนี้ทั้งเรื่องการดูแลพื้นที่ให้เรียบร้อยไม่ให้เกิดเหตุกับใครอีก
แล้วก็ รับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นกับลูกชายของตัวเอง
วันนี้นะครับล่าสุดอาการของน้องเบส ดีขึ้นนะครับร่างกายเริ่มตอบสนองแต่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลตราดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็มาเฝ้าอาการกันอยู่อย่างใกล้ชิดทั้งวันทั้งคืน
ทางผู้อำนวยการโรงเรียนวัด วรุณดิตถารามพร้อมกับคณะครูวันนี้ก็มาเยี่ยมมาติดตามอาการนะครับ
ก็นำเงินค่าใช้จ่ายมาให้ครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลด้วย
แล้วก็แสดงความเสียใจกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ยืนยันว่าจะดูแลค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดจนกว่าน้องจะหายเป็นปกติ
พ่อของน้องเบสบอกว่าตอนนี้ลูกชายอาการตอบสนองดีขึ้นแต่ยังมีไข้สูงนะครับ
เมื่อทำการเช็ดตัวน้องเนี่ยจะสะดุ้งเลยนะครับแพทย์ต้องให้ยานอนหลับเพื่อให้หลับสนิท
ที่เป็นห่วงคืออาการแทรกซ้อนจากปอดบวมแล้วก็อาการติดเชื้อ
ทำงานได้ดีขึ้น ก็ทางโรงเรียนเขาก็มาติดตามเรื่องอาการของน้อง ดูแลดีครับ คือเขาก็รับปากครับว่าเออจะดูแลน้องให้ดีที่สุด
ฝาก เรื่อง ความปลอดภัยของเด็กว่า ยังจุดไหนอันตราย

น่ากลัวนะฮะเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเด็กวิ่งเล่นกันทั้งวันฮะ เนี่ยฮะ ใช่
สภาพของโรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นอาคารเชื่อมคือโรงเรียนเนี่ยเขากำลังสร้างอยู่
สร้างตั้งแต่ช่วงปิดเทอมคุณเขียนมาสอน
กะว่าเปิดเทอมเนี่ยเวลาฝนตกหน้าฝนเด็กเด็กเดินระหว่างอาคารเนี่ยจะได้ไม่เปียกฝน ค่ะแต่เสร็จไม่ทัน
เปิดเทอมมามันยังไม่เสร็จ แล้วมันก็ต้องต่อสงต่อเสาต่อไฟฟ้าอะไรมาใช้ในช่วงการก่อสร้างด้วย
โรงเรียนบอกว่าก็ปิดป้ายเนี่ยฮะป้ายตรงเนี้ย กำลังปรับปรุง ระวัง อะไรพวกนี้นะครับ
เผลอไปจับเสาอะไรแบบเนี้ย มันมีเสาเหล็กสามต้น
เป็นเสาที่เขาเอามาเชื่อมไฟฟ้าเอามาใช้ชั่วคราว
เชื่อมโยงไฟฟ้าจากเสาไฟฟ้าข้ามผ่านหลังคาสังกษีทางเดินมา อื
นะฮะแล้วก็มาที่เสาเหล็กตรงเนี้ยที่ทำขึ้นมาใช้งานชั่วคราวนะครับ
มีป้ายเขียนว่าระวังไฟฟ้าดูดติดเอาไว้ แต่โอ้โหก็อย่างที่บอกครับ
เด็กก็วิ่งเล่นกันแล้วจังหวะไปโดนเสาฮะแล้วมันมีไฟรั่วมานะครับ
ทางช่างบอกว่าก็คงเป็นไฟรั่วนั่นแหละเพราะว่า สามสี่ วันที่ผ่านมามีฝนตก
ลมแรงสายไฟมันอาจจะหย่อนแกว่งไปแกว่งมา ค่ะโดนพัดมาแล้วก็สายไฟมาร่วงอยู่บนหลังคา
ถูกต้อง ไฟก็เลยแบบเต็มเลยหลังคาเสาเสาอะไรอย่างเงี้ย
น้องมาก็โดนเลยนะฮะ ก็ขอให้หายเร็วนะฮะ นะคะ